ต้นด้วยบรรยากาศการสมัครสอสอบัญชีรายชื่อก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ
วันนี้ถึงเจ็ดเมษายนคือถึงวันศุกร์
เมื่อวานสอสอเขตวันแรกที่สมัคร กัน ใช่ ค่ะ

แต่ละพักสามารถยื่นรายชื่อแคนดิเดตนายกด้วยก็ได้
ค่ะ ยื่นได้สามลำดับสามรายชื่อ
แต่บางพักก็ยื่นแค่สองให้ลุ้นต่อหรืออะไรแบบนี้นะคะ
หรือยังไม่ยื่นวันนี้ก็ได้มีเวลาถึงวันศุกร์นะฮะ

หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วใครมาถึงก่อนแปดนาฬิกาสามสิบนาที

บัญชีรายชื่อที่จะใช้หาเสียงในการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม
ใครอยากได้หมายเลขสวยหมายเลขเดียว ต้องมาจับสลากกัน ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ลุ้นให้ได้เลขตัวเดียวมันจะง่ายต่อการจดจำ
แล้วก็ง่ายต่อการหาเสียงในการทำมือ
สมัยก่อนจะเน้นทำมือหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างนี้นะ
ง่ายหน่อยแล้ว มาก่อนแปดโมงครึ่งคุณเขียนมาสอนสี่สิบเก้าพรรค ค่ะ ค่ะ
ไปดูนะฮะว่าแต่ละพักเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
มา
เลขที่ สามสิบเจ็ด ครับ
สิบสองนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ
นี่เรียกเสียงฮือฮาที่สุดก็นี่ฮะพรรคภูมิใจไทยนะ
ก็เป็นพักใหญ่เพียงพักเดียวที่ได้หมายเลขตัวเดียวนะคะ
พักใหญ่ความหมายก็คือส่งสอสอเยอะนะคะ
ซึ่งเป็นพักรัฐบาลอยู่แล้วพักฝ่ายค้านอยู่แล้ว

ขณะนี้คือหมายเลขเจ็ดก็หาเสียงง่ายหน่อย

นี่หัวหน้าพักนะฮะคุณอนุทินชาญวิรากูลขึ้นไปจับเองเลยนะครับ
สถานที่รับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย
ใช้ศาลาว่าการกทมนะฮะอาคารไอราวัตพัฒนากทมสองนะแถวดินแดง
นี่นะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณอนุทินบอกว่าโอ้โหเลขนี้นี่ถูกฉลกเหลือเกิน
ก่อนจะมาจับหมายเลขเนี่ยมาสมัครสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย
ไปหาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมาที่เคารพนับถือ
ท่านเขียนเลขมาให้นะ ท่านเขียนเลขเจ็ดมาให้ ค่ะ
แล้วมาจับได้จริงคุณเข็มมาสอน
นี่เห็นไหม ส่วนพักอื่นก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ส่วนมากจะสองหลักนะพรรคใหญ่ๆนะครับค่ะ
อย่างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบิ๊กป้อมครับ
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐอย่างที่เห็นตอนแรก
ท่านเดินขึ้นไปจับหมายเลขด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ได้เบอร์สามสิบเจ็ด เอาไปหาเสียงเลือกตั้ง ค่ะ
นี่เห็นไหม บิ๊กป้อมบอก เบอร์นี้ถือว่าเลขมงคล
บวกกันได้สิบพอดีอ่านี่นะฮะ นี่บิ๊กป้อมที่ไปจับนะครับหมายเลข
สามสิบเจ็ด หมายเลขที่สามสิบเจ็ดครับ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นแคนดิเดตนายรัฐมนตรี คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค
ขึ้นไปจับหมายเลขนะครับได้เบอร์ยี่สิบสองนี่คืออะไรคุณเขียนมาสอน
ส่วนก้าวไกลนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคขึ้นไปจับหมายเลขเองนะฮะ
พรรคก้าวไกลนะครับ คุณพิธาก็จับสลากหมายเลขมาได้หมายเลข
พักเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพักนะครับก็ขึ้นไปจับหมายเลขเอง
และได้หมายเลขยี่สิบเก้า ต้องใช้สองท่านใช่ไหมคะทำมือในการหาเสียง
พอดีเป๊ะเลย คนนึงเลขสองคนหนึ่งเลขเก้าอย่างนี้นะคะ
หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า
หมายเลขที่สามสิบเอ็ดครับ
คือวันนี้ที่มาก่อนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยสี่สิบเก้าพรรคนะ นะครับนี่ฮะ ค่ะ
เราลองไล่พักที่ได้ตัวเลขที่เป็นพักใหญ่จากหมายเลขตัวเดียวไปถึงเลขมากขึ้นนะฮะ
พรรคภูมิใจไทยหมายเลขเจ็ดนะ
ชาติพัฒนากล้าได้หมายเลขสิบสี่นะครับอันนี้ปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ
ชาติไทยพัฒนาหมายเลขสิบแปดนะครับรวมไทยสร้างชาติ
เพื่อไทย ยี่สิบเก้า ก้าวไกล สามสิบเอ็ด
ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ได้หมายเลขสามสิบ
พลังประชารัฐได้หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ
สเขตเมื่อวานเนี่ยท่านก็ไปดูเขตพื้นที่ของแต่ละท่าน
ท่านรักชอบคนไหนก็ไปจำหมายเลขอีกหมายเลขหนึ่งนะฮะ
ที่พี่อุ๋ยเล่าไปคือถ้าเป็นตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอนแล้วเนี่ย
เป็นเพียงตัวเลขเบื้องต้นเพราะว่าหลังจากจับสลากได้แล้ว
แต่ละพักการเมืองก็จะต้องนำเอกสารหลักฐานต่างไปสมัครกับกรกต.
มันก็เลยมีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าบางพักการเมือง
เอาเอกสารไปสมัครกับกรกตและเอกสารไม่ครบ
ต้องคืนใบสมัครหมายเลขมันก็จะเลื่อนขึ้นไปถูกต้องไหมคะ
แต่ว่าล่าสุดกรกตออกมาบอกว่าหมายเลขเดิมค่ะตามที่จับสลากเอาไว้นะคะ
เพราะว่าไม่มีพักการเมืองพักไหนที่เอกสารไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องนะคะ
ก็คือจับสลากได้หมายเลขไหนก็คือหมายเลขนั้นเลยค่ะ
ที่อาคารไอราวัตรพัฒนาค่ะก็เปิดรับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อวันนี้วันแรก
พักการเมืองมาสมัครเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกนะคะ สี่สิบเก้า พักเยอะนะคะ
ปัจจุบันพักการเมืองเยอะก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะเวลาจับเลขมันก็จะได้เลขแบบสองตัวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ทุกพักการเมืองยื่นเอกสารหลักฐานเรียบร้อยกกตบอกว่า
เลขนั้นแหละค่ะไม่มีการเลื่อนไม่มีการขยับเลขค่ะ
ก็นำเลขที่จับสลากได้ไปหาเสียงกันได้เลยนะคะ
กตใช้เวลาตรวจเอกสารหลักฐานสี่ชั่วโมงกว่า
นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตแถลงว่าภาพรวมการรับสมัครในวันแรก
ได้ออกใบรับสมัครให้กับ สี่สิบเก้า พักการเมืองเรียบร้อยแล้ว
ทุกพักใช้หมายเลขที่จับสลากได้นั่นแหละค่ะ
ส่วนตอนบ่ายมีพักการเมืองมายื่นสมัครเพิ่มอีกสี่พัก
ดังนั้นรวมแล้ววันนี้ ห้าสิบสาม พักการเมืองนะคะ
ตอนนี้ยื่นมาแล้ว สิบหก พัก รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนค่ะ
ซึ่งขณะนี้ได้ออกใบรับสมัคร ไปแล้วนะครับ
ก็มีพรรคการเมืองทั้ง สี่สิบเก้า พรรคการเมือง
มีคุณสมบัติครบ
แล้วก็ได้หมายเลขที่จะใช้ในการหาเสียง
คือหมายเลขแบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง
ตามลำดับการจับสลากได้ครับ
ทีนี้ค่ะพอมาถึงเรื่องของบัตรเลือกตั้ง

ใบหนึ่งก็คือเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
อีกใบหนึ่งก็คือสอสอแบบแบ่งเขต

แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ
สอสอแบบบัญชีรายชื่อจะมีชื่อพักมีโลโก้พักใช่ไหม คะ อ่า
สอสอแบบแบ่งเขตก็จะมีแค่เบอร์
ไม่มีโลโก้ไม่มีชื่อพักเขาเรียกว่าบัตรโหลอย่างนี้ค่ะ

มีแค่เลขอย่างเดียวและสสจากพรรคเดียวกันก็อาจจะคนละเลขกัน

ดังนั้นสองใบก็อาจจะต้องจำเยอะหน่อย
คือถ้า มีแบบไม่แน่ใจว่าจะมีภาพหรือเปล่านะคือ ค่ะ
บัตรแบบแบ่งเขตเนี่ยมีเบอร์เบอร์อย่างเดียวหมายเลขอย่างเดียว
ใช่ค่ะไม่มีชื่อพักไม่มีโลโก้พักไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่บัตรบัญชีรายชื่อเนี่ยกรกตบอกจะมีทั้งหมายเลข

เมื่อกี้ที่เขาจับสลากกันจะมีใช่ค่ะมีหมายเลขแล้วก็มีโลโก้
มีโลโก้พักและมีชื่อ พักนะ ใช่ ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยกรกตบอกว่าที่มีคำถามว่า
ทำไมแบบแบ่งเขตทำไมมีแต่หมายเลข
แล้วคนจะจำได้หรือทำไมไม่เหมือนแบบบัญชีรายชื่อ
กรกตบอกว่ารัฐธรรมนูลเนี่ยกำหนดเอาไว้แบบนี้

และไม่ได้ใช้ไม่ได้เพิ่งใช้เมื่อเลือกเนี่ยตอนกำลังจะเลือกตั้งหกหกนะฮะ

ซึ่งกรกตบอกว่าการใช้แบบนี้เนี่ยเป็นการประหยัดงบประมาณค่ะพี่อุ๋ย
แล้วก็เป็นการที่ไม่ทำให้เกิดบัตรเสีย
แล้วไม่สับสนระหว่างบัตรแบบแบ่งเขตกับบัตรปาร์ตี้ลิสต์
เพราะจะแยกกันแยกสีแยกอะไรชัดเจนแล้วก็แยกรูปแบบกันชัดเจน

ดังนั้นล่าสุดที่เล่าให้ฟังวันนี้ก็คือทางเลขาธิการกรกตบอกว่า
ไปพูดคุยกับพักการเมืองทุกๆพรรคแล้ว
ว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่ารูปแบบบัตรเนี่ยจะแตกต่างกัน
ระหว่างบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
กับบัตรเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขต
ทีนี้ค่ะก็เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน
กรกตบอกว่าก็จะช่วยแบบนี้นะคะ
หมายถึงว่านอกหน่วยเลือกตั้ง
หน่วยเลือกตั้งจะติดประกาศแขวนเอาไว้ให้มันชัด
คนถ้าเกิดจำไม่ได้เอาไปหน้าครูหาไปจำอีกที
จดจำกันให้แม่นอีกทีก็ได้
จะได้ทราบถึงความแตกต่างกันชัดเจนนะคะ
ว่าบัตรสองใบจะเป็นลักษณะแบบนี้
ซึ่งคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตบอกว่า
แล้วทำไมปีหกสองที่คนถามทำไมมีทั้ง

ค่ะ อันนี้ สองใบ แต่ตอนนี้เราแยกสองใบแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับในช่วงเวลานี้ สี่ถึงเจ็ด เมษายน

แต่ละภาคการเมืองสามารถส่งรายชื่อ
ผู้ที่จะสนับสนุนให้เป็นนายกได้ด้วย

วันนี้มีพักไหนที่มาเสนอแล้วบ้างส่งแล้วบ้างเนี่ยนะฮะ

มีมาแล้วสิบหกพักยี่สิบคนค่ะ
รวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีสองรายชื่อนะฮะจากที่ส่งได้สามนะครับ
ลำดับที่หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นี่ฮะอายุหกสิบเก้าปี
อันดับที่สองคือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
หัวหน้าพักอายุหกสิบสี่ปี
พักเพื่อไทยนะครับวันนี้ยังไม่ได้ส่งบัญชีรายชื่อ
มีรายงานว่าจะนำไปส่งเนี่ย

นะครับตอนนี้ที่แน่นอนเนี่ยก็
คือจะมีชื่อของคุณแพทองทานชินวัฒน์

และเพื่อไทยมีรายงานว่าเขาจะส่งสามชื่อ

เขาบอกให้ลุ้นกันค่ะแต่ใครที่เป็นคอการเมืองติดตามเรื่องการเมืองอยู่แล้ว
ก็น่าจะพอรู้ว่าจะเป็นใครอะค่ะ
ส่วนวันที่หกจะไปสมัครไม่ใช่สมัครเอาไปส่ง
พลังประชารัฐนะครับส่งเรียบร้อยแล้วมีชื่อเดียวนะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ หัวหน้าพัก วัยเจ็ดสิบแปดปี
พักภูมิใจไทยวันนี้ส่งแล้วนะครับคุณอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
หัวหน้าพักวัยห้าสิบเจ็ดปี พักประชาธิปัตย์ก็ส่งแล้วนะฮะ
ชื่อเดียวเลยตามมติภักดิ์นะครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักอายุหกสิบเจ็ดปี
พักก้าวไกลก็ส่งชื่อเดียวคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพักอายุสี่สิบสามปี
พักไทยสร้างไทยนี่ส่งสามชื่อนะฮะส่งเรียบร้อยแล้ววันนี้
ชื่อแรกคือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพักวัยหกสิบเอ็ดปี
คุณสุพันธ์มงคลสุธีนี่เป็นอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอายุหกสิบห้าปี
และอีกชื่อหนึ่งนาวากาตรีสิทธาธิวารีอายุห้าสิบเก้าปี
พักชาติพัฒนากล้ายังไม่ได้ส่งนะครับยังไม่ได้ส่ง
แต่มีรายงานว่าถ้าจะส่งเนี่ยจะส่งชื่อเดียว
คือคุณกรจติกะวนิชอายุห้าสิบห้าปีห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาส่งแล้วนะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชื่อเดียวนะครับ
ปัจจุบันอายุห้าสิบปีและพักเสรีรวมไทยตอนนี้ก็ส่งแล้ว
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักวัยเจ็ดสิบห้าปี

เดี๋ยวตามกันต่อนะฮะเรื่องการเมืองไทยนะครับ
แต่ตอนนี้มีเรื่องดีมาฝากกัน